ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลที่เมืองคอน
ทีนี้ญาติก็คงเป็นห่วงญาติส่งของมาให้เต็มเลยค่ะ
ฝากมากับทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลถึงขั้นต้องถ่ายภาพ
ต้องโพสต์แบบนี้คุณผู้ชมเห็นแบบนี้อาจจะไม่รู้ว่าคืออะไร
อันนี้ฉันบอกให้มีอะไรรู้ไหมยาเส้นใบยาสูบใบกระท่อมค่ะ
โอ้โหนี่คือยังไม่รู้หรอกนะคะของเตียงไหน
แต่ว่าทางโรงพยาบาลก็ต้องถ่ายรูปแล้วก็ต้องโพสต์เตือนคนไข้แบบนี้เลย
ที่อำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะ
เขาโพสต์เอาไว้บอกว่าของฝากคนไข้โควิด สิบเก้า
ในโรงพยาบาลสนามพระพรมไม่แน่ใจว่าเตียงไหน
แต่กฎก็ต้องเป็นกฎฝากแจ้งญาติให้มารับคืนด้วย
ไม่อนุญาตให้ส่งผู้ป่วยนะ นี่ค่ะในภาพเนี่ยของฝาก
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยยาเส้นเอ่ยใบยาสูบใบกระท่อมจัดมาเต็มอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องคัดกรองสิ่งของต่างที่ญาติฝากมา
ก่อนจะนำไปให้ผู้ป่วยแล้วก็ประกาศหาเจ้าของนะคะ
ว่าให้ญาติผู้ป่วยเนี่ยรับไปหน่อยแต่แหมชาวเน็ตเขาเห็นแบบนี้
เขาก็โพสต์แซวแหละบางคนก็บอกโอ้อย่าคิดมาก
เป็นสมุนไพรแต่ฝั่งหนึ่งก็บอกว่ามันไม่ได้นะ
โดยเฉพาะใบกระท่อมอ้าวผิดกฎหมายนะ

ทางด้านผอโรงพยาบาลพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช
นายแพทย์พิสารถาวรวงศ์บอกนะคะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจเจอเมื่อสามวันก่อนเนี่ยนะ
ก็ถ่ายรูปแล้วก็แจ้งเตือนเกี่ยวกับสิ่งของต้องห้าม

โดยเฉพาะกลุ่มยาเสพติดกลุ่มสิ่งของผิดกฎหมายเนี่ย
มันเป็นของต้องห้ามแบบเด็ดขาดเลยนะคะ
แล้วก็ส่งของตรงนี้คืนให้กับญาติผู้ป่วยรายนั้น
เอากลับไปแล้วถ่ายรูปเอาไว้
เตือนให้คนที่จะมาเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ย
ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการนำสิ่งของมาเยี่ยม
แล้วก็ต้องเป็นไปตามระเบียบของโรงพยาบาล
สรุปไม่ได้ห้ามทำนะคะ